มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะทำงานที่บางแสนก่อนหน้านี้แต่ว่าถูกไล่ออกจากงาน
ก็เลยจะต้องระเหตุระเหินพาลูกแบบนี้เดินไปหางานทำที่ใหม่
ก็คือที่จังหวัดระยองย้ำว่าเดินเท้านะคะ เดินเท้าเหรอ
เดินเท้าสองวันเต็ม สองวัน เดินสองวัน
แล้วก็ไม่มีอาหารให้ลูกทานด้วยนะคะมีคนไปเจอพอดี
ขอความช่วยเหลือค่ะเพจที่เขาเอามาลงชื่อว่าเพจพัทยาทอล์กนะคะ
ขอความช่วยเหลือให้กับสามคนนี้พ่อและลูกชายอีกสองค่ะ
เขาบอกสองวันแล้วไม่ได้กินข้าวไม่ได้นอนและไม่มีเงินติดตัวด้วย
ตอนนี้หลายคนสนใจแล้วก็ติดต่อให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปกับกู้ภัยเลยค่ะ ไปตรวจสอบตามภาพเลยนะ ไปที่ศาลาที่พักริมทาง ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบไปเจอเหมือนเดิมค่ะเขายังอยู่ที่เดิมนะ
นายสมปองศรีสังอายุสามสิบสามปีและลูกชายสองคนวัยกำลังเรียนเลยค่ะ
นั่งอยู่ที่สาลาแห่งนี้มีคนเอาน้ำมาให้เอาอาหารมาให้
สอบถามนายสมปองเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะตอนแรกเป็นลูกจ้างร้านขายเครื่องดินเผา
ที่อำเภอพานทองแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะไปธุระมาก็เลยกลับมาช้าหน่อย
เท่าแก่เห็นแบบนั้นไล่ออกเลยค่ะและไม่ให้อยู่ที่ร้านด้วย
ก็เลยอยากจะไปหางานทำที่จังหวัดระยองพาลูกเดินเท้าออกมาเลยนะคะ
บอกว่าทำไมถึงเดินล่ะทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียว

อะไรจะไปไหนกันเนี่ย จะไปหางานที่ระยอง ทำไมทำไมเขาเขาไล่ออกจากงานหรือยังไง เขาไม่ให้อยู่นะครับ คือว่าไม่ได้ทำงาน ครับมาไม่ตรงกับวัน เพราะว่าผมไปธุระอยู่วันนึงแล้วมากลับมาไม่ทัน ไม่ได้ทำงาน ครับเขาเลยให้ออกจากงานแล้วก็ไม่
พักที่นู่นเลยแล้วพี่มา
ยังไงเนี่ย เดินมาครับ เดินมา เดินมาจากหนองมนเลยเหรอ แล้วมีเงินติดตัว
มีอะไรไหม ไม่มีเลยอะ โห ยิ่งฟัง ยิ่งแบบหดหูใจมาก เนี่ยค่ะไม่มีเงินติดตัวอ่า
คนไม่มีมันคือ ไม่มีจริงไม่มี
ทีมข่าวก็ถามว่าเอาแล้วบอกลูกยังไง
คุณสมปองบอกว่าปลอบลูกให้อดทน

แล้วก็จะได้มีเงินมาซื้อข้าวให้ลูกกินนะ

ถ้าได้งานทำเขาบอกแบบนี้นะบอกลูกแบบนี้
ส่วนภรรยาเลิกลากันไปละสี่ปีแล้วเนี่ยนะคะ

มีคนใจบุญค่ะเป็นเจ้าของร้านคาแคร์

ที่ร้านคาแคร์เนี่ยนะคะในเมืองพัทยา
คือให้กลับไปนะเดินมาถึงสัตหีบ
เดินย้อนกลับไปที่พัทยาสักนิดนึง อ่าอ่า

ให้ที่อยู่อาศัยประสานโรงเรียน

ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณ แทน โอ้ ชื่นใจขอบคุณ มากๆเลย เจ้าของร้าน